แจกโชคนะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นนะฮะมาแล้วกับ
มอเตอร์ไซคันต่อไปที่จะแจกให้กับคุณผู้ชม
ซึ่งวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี
อย่ารอช้าไปกันที่สตูดิโอแจกโชคกันเลยครับ มากเป็นประวัติการมหาศาลกว่าทุกครั้ง
กับจำนวนฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดง
และคันโซคูณสองที่ส่งมาจากทั่วไทย

ไปลุ้นกันเลย สังคมแจกโชคอย่างต่อเนื่องนะครับ
กับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง มามามา มา

รถไปหาเธอได้เปล่า อะ

แต่มันต้องหาวิธีคลายร้อนนะชิสา

หลายคนวิ่งเข้าห้องน้ำอาบน้ำกันซะก่อนเลยค่ะ

โอ้คุณไปอาบตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนคะ ฮะ เออ

ไม่น่าชงเข้าตัวเองเลย

แต่ถ้าหากว่าได้ของรางวัลจากเราไปแล้วก็

ปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้

ไปติดตามกันเลยกับการมอบโชคในครั้งนี้
และผู้โชคดีวันนี้คือคุณสมนึกพลอยบุตร ขอแสดง
คุณสมนึกรอยบุตร
คดีแบบนี้ต้องทำอย่างไรไปติดตามกติกากันเลยครับ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบ

ตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทร
ศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

นาที โอ้โห ง่ายนิดเดียวกติกาของเรา
ไม่ว่าคุณจะดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดง
หรือคันโซคูณสองก็ทำให้ถูกกติกา

จำง่ายๆเขียนบีบส่งค่ะ ใช่แล้วค่ะมาร่วมสนุกแบบนี้ได้ทุกวัน
ตอนนี้ไม่ต้องรอช้าแล้วความสนุกสนานรออยู่ในตลอดข่าวค่ะ

ยินดีด้วยนะคะแจกกันทุกวันจริงจ้ะ
อย่าลืมส่งเข้ามาร่วมสนุกกันมากไม่ว่าจะ
ฝาคาราบาลแดงหรือฝาคันโซคูณสองนะคะ